จักรจันทร์เป็นของเล่นที่ต้องการให้เด็กเข้าใจเสียงธรรมชาติรอบตัว
ด้วยเรียนแบบเสียงของแมลงจักรจันทร์
จักรจันทร์ต้องมีเสียงที่แหลมดังและสม่ำเสมอ
ซึ่งจะขึ้นอยู่กับวิธีการทำ
โดยจักรจันทร์มีสองส่วน
คือส่วนที่ทำจากดินและส่วนที่ทำจากไม้ใช้เหวี่ยงให้เกิดเสียง
ลับจึงอยู่ที่การหุ้มปลายไม้ด้วยยางสนในปริมาณยางที่พอดี
และการพันได้ที่ปลายไม้จะต้องอยู่ตรงกลางของยางสน
เพื่อให้แรงเสียดสีของด้ายและยางสนนั้นเกิดเป็นเสียงที่ต้องการ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒน
โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน